ประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับคดีของพระธรรมชโย
นั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบใบรับรองแพทย์นะคะ
เรื่องนี้แพทยศภาบอกว่าเตรียมที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติม
จากผู้ที่เกี่ยวข้องในการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโย
คาดว่าจะใช้เวลาสามเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จึงจะสามารถรู้ผลสอบได้
วันนี้การประชุมคณะอนุกรรมการจริยธรรมเฉพาะกิจแพทยสภา
กรณีการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระเทพยานมหาหมุณี
หรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงค่ะสำหรับการประชุมในวันนี้
นายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิเลขาธิการแพทยสภา

เปิดเผยหลังการประชุมว่าทางคณะอนุกรรมการ
ได้กำหนดกรอบระยะเวลาการดำเนินการสอบสวน

ว่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนจึงจะรู้ผลสอบ
วันนี้ได้มีมติส่งหนังสือเรียกข้อมูลเพิ่มเติม
สหคลินิกรัตนเวชโรงพยาบาลค่ายพานุรังศรี
และพันโทนายแพทย์สิริพงศ์พัฒนาธนาวิสุทธิ์
ผู้ออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโย
โดยจะขอเรียกเวทระเบียนหลักฐานการรักษา
พร้อมขอคำชี้แจงอีกด้วยค่ะ ในส่วนของหน่วยงานเราขอไปสามที่ อีกอันหนึ่งก็คือ หนังสือที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมคือคำชี้แจง จาก คุณหมอนะครับที่ ลงความเห็น
จะตอบมาพรุ่งนี้เลยหรือมะรืนนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าสิบห้าวันแล้วไม่ตอบมาเราจะส่งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่ ไม่ไม่ไม่ส่งอะไรมาเลย เราก็พิจารณาตามเอกสารที่มี ค่ะ ค่ะ แต่สิ่งที่นายแพทย์สัมพันธ์เน้นย้ำนะคะว่าทุกอย่างนั้นจะต้องดำเนินการ

ว่าจะใช้เวลาสามเดือนตามกรอบที่กำหนด

ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือ
ทุกฝ่ายจะให้ความร่วมมือด้วยค่ะ